อีกหนึ่งเรื่องราวแปลกที่จะพาไปชมคุณผู้ชมค่ะเป็นมะเขือยักษ์
จริงปกติแล้วใครที่ชอบทานเมนู
มะเขือจิ้มน้ำพริกแล้วก็กัดกรอบเนี่ย

เพราะมะเขือยักษ์ที่จะพาไปดูเนี่ยใหญ่มาก
เขาบอกว่าใหญ่เท่ากับลูกมะพร้าวเลยคุณผู้ชม

โอ้ไม่

โอ้โหน้องใบตองนี่ไง มันใหญ่มาก
เป็นที่มาของคำว่าใหญ่เท่ากับหัวเด็ก

นี่คือมะเขือเปราะจริงคุณผู้ชมค่ะ
ใหญ่สมคำร่ำลือเลยนะคะพิกัดของเจ้ามะเขือเปราะเนี่ยอยู่ที่
สำนักงานเกษตรอำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ค่ะ
นายสุเทพหนูรุ่นเกษตรอำเภอกเกาะลันตาเนี่ยนะคะ
ปลูกมะเขือเปราะยักษ์ที่มีขนาดใหญ่ลูกละหนึ่งกิโลกรัมแบบนี้

ลูกมะเขือเปราะนี่แหละคุณ หนึ่ง กิโลกรัมเลยลูกเดียวเนี่ยนะเต็ม
เต็มปลูกเป็นแนวรั้วไว้ด้านหน้าสำนักงานนะคะ

เพราะว่ารูปร่างของมะเขือที่มันแปลกหูแปลกตา
แถมมีที่นี่ที่เดียวด้วย
นายเกษตรอำเภอกเกาะลันตาเล่าให้ฟังบอกว่า
มะเขือนี้นะคะเป็นมะเขือเปราะใหญ่
หรือที่เขาเรียกกันว่ามะเขือหยกภูพานนั่นเอง

เมล็ดพันธุ์มาจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาล
เนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนครค่ะ
ตั้งใจว่าจะปลูกไว้เพื่อให้เกษตรกร

เนื่องจากในพื้นที่จังหวัดกระบี่
ยังไม่มีใครปลูกมะเขือพันธุ์นี้
เขาปลูกเพาะเมล็ดมาตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมแล้ว
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมานะ

ตอนนี้เนี่ยมกราคมกี่เดือนสามเดือนผ่านไป
มะเขือเริ่มให้ผลผลิตแล้ว
แล้วก็มีน้ำหนักเฉลี่ยแปดขีดถึงหนึ่งกิโลกรัมแบบนี้คุณ

ใหญ่มากเลยนะคะต่อลูกเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็เป็นที่สนอกสนใจกับผู้ที่มาพบเห็น
เกษตรกรเองแล้วก็นักท่องเที่ยวเอง
ก็ต่างสนอกสนใจเข้ามาสอบถามกันเยอะมาก
นอกจากนี้เกษตรอำเภอก็ได้เก็บผลผลิตมะเขือเปราะยักษ์นี้
แจกจ่ายให้กับชาวบ้านด้วย
เอาไปทำอาหารเอาไป
ลวกลวกเสร็จแล้วเอามากัด มันต้องหั่นเป็นชิ้นสิ
ลูกใหญ่ขนาดนี้ไม่ไหวหรอกบอกว่าลวกหั่นก่อน
แล้วก็ลวกข้ามดิฉันข้ามขั้นตอน
ถ้าเกิดว่าลวก ไม่ได้ ไม่ได้ ใหญ่

คุณต้องใช้น้ำพริกเนี่ย
คุณก็อาจจะ
ทานวันละนิดอะไรอย่างนี้ก็ได้

เวลาทำงานบุญทั้งแบบหมู่บ้านอย่างนี้
ก็ใช้สักสองสามลูกก็พอ ใช่ไหม
นอกจากที่เขาแจกให้กับชาวบ้านแล้ว

เพราะว่าจะได้เก็บเมล็ดไว้ขยายพันธุ์ต่อไป

หลายคนก็สนใจนะก็ไปกันได้นะครับก็ปลูกกันที่จังหวัดกระบี
ใช่ถูกต้องแล้วไปสอบถามกันดูก็ได้นะคะ